ค่ะถ้าเกิดพูดถึงนนทบุรีตอนนี้ถือว่าน่าห่วงเหมือนกันนะ
ที่จังหวัดนนทบุรีมีผู้ติดเชื้อรายใหม่หกร้อยสิบสองรายนะคะ
ในจำนวนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นคนไทย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย
แล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าว ห้าร้อยเอ็ด รายนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจากการรายงานเขาบอกว่าการติดเนี่ยนะคือจะติดในแคมป์คนงาน
ที่นนทบุรีมีแคมป์หลักอยู่ก็คือของบริษัทซิโนไทย
รวมถึงนอกจากนั้นติดเชื้อในกลุ่มตลาดสดด้วย
แล้วการติดเชื้อเป็นลักษณะติดเชื้อจากคนในครอบครัวแล้วก็แพร่ไปนะคะ
อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่นนทบุรีเองก็มีการเอาคำสั่งของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างบริษัทซิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น
จำกัดมหาชนที่ถนนพิบูลสงครามอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
คำสั่งติดอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งในคำสั่งก็ห้ามแรงงานเดินทางเข้าออก
ห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกยกเว้นจะได้รับอนุญาตนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึง ยี่สิบ มิถุนายน
ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดวันค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ให้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในแคมป์ที่พัก
เพื่อที่จะดูแลคนที่ถูกกักตัว
แล้วก็มีการตั้งเป็นครัวสนามปรุงอาหารให้กับคนที่กักตัวครบสามมื้อเลยนะคะ
ก็ถ้าพูดถึงนนทบุรีคือจริงมีแคมป์คนงานที่ถูกจับตามองหลายแคมป์นะครับ
ไม่ว่าอย่างแคมป์ที่คุณอริยาบอกนะฮะ
แคมป์คนงานก่อสร้างของซิโนไทยตรงถนนพิบูลสงครามนั้น
อันนั้นเป็นแคมป์ในการก่อสร้างรัฐสภานะครับ
อกจากนี้ยังมีแคมป์คนงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสีชมพูย่านปากเกร็ด
ของบริษัทซิโนไทยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าสองแคมป์เนี่ยคุณมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสิบรายนะครับ
และตอนนี้มีแคมป์ใหม่ที่กำลังเข้าไปตรวจสอบอยู่
แต่แคมป์นี้ยังไม่มีคนติดโควิดนะ
แต่ถือว่าเป็นแคมป์ใหญ่ดังนั้นทางนนทบุรีจำเป็นต้องไปสุ่มตรวจหาเชื้อก่อนนะครับ
ก็คือแคมป์การก่อสร้างอาคารกศธชแห่งใหม่
ที่ถนนรัฐนาธิเบสที่ตำบลบางกระสอนะครับ
อย่างที่บอกไปแคมป์นี้มีคนงานหกร้อยคน
ตอนนี้ต้องมีการสุ่มตรวจทั้งคนงานไทยและคนงานต่างด้าว

ยังไม่มีการติดเชื้อของกลุ่มก้อนนี้

มีหลายแคมป์ในจังหวัดนทบุรีเขาก็ตรวจหมดนะฮะ
พูดถึงที่นนทบุรีจริงผู้ว่าก็บอกนะ
ผู้ว่าสุจินชัยชุมศักดิ์เนี่ยค่ะปัญหาหลักที่นนทบุรีต้องเผชิญเนี่ย
หนึ่งก็คือแคมป์ที่เราบอกไปนะคุณผู้ชม
สองเนี่ยคือตลาดเพราะว่าตลาดเนี่ยก็ไปตรวจหลายครั้ง
รอบสามไปตรวจก็เจอเป็นหลายร้อยเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ผู้ว่าบอกว่าเตียงสนามจริงมันก็โหลดลงมาเยอะเหมือนกัน
ทั้งต่างด้าวทั้งคนไทยเนี่ยทางจังหวัดเองก็ดูแลหมด
ส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือเป็นเรื่องของเรือนจำนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ก็มีความร่วมมือกับทางกระทรวงยุติธรรม
กับจังหวัดนนทบุรีต้องไปตรวจคัดกรอง
และทางประหลัดกระทรวงก็ให้ความดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในเรือนจำเอง
จังหวัดนนทบุรีก็ช่วยเสริมช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ

นอกจากนั้นพาไปดูจากนนทบุรีไปดูที่สมุทรปราการหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เจอผู้ป่วยรายใหม่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกราย
แล้วก็เสียชีวิตสองราย
จำนวนผู้ป่วยใหม่ก็แบ่งเป็นคนในพื้นที่หนึ่งร้อยหกราย
เมื่อสักครู่ที่บอกนะคะถึงการเสียชีวิต
การเสียชีวิตเป็นผู้หญิงวัยหกสิบเอ็ดปีและวัยหกสิบแปดปี
ซึ่งก็มีโรคประจำตัวคือมีไขมันสูงแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะคะ
อกจากนี้คุณผู้ชมคือก็มีผู้ป่วยที่รับมารักษาต่อ
ในจังหวัดสมุทรปราการด้วย ยี่สิบ ราย
อันนี้คือตามที่เราขึ้นให้ดูหน้าจอเลยนะคะ
ไปดูที่ชนบุรีกันบ้างนะฮะสาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
รายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มในวันนี้มีจำนวน สี่สิบ รายนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ
เท่ากับว่าที่นี่มีผู้เสียชีวิตสะสม ยี่สิบเอ็ด ราย
โดยผู้ว่าชนบุรีมีคำสั่งปิดสำนักงานที่ดินจังหวัดชนบุรี
สาขาบ้านบึงด้วยซึ่งปิดเป็นการชั่วคราว
จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
หลังจากที่พบเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ส่วนบรรยากาศที่บริมหาดบางแสนตำบลแสนศุกร์
วันนี้เป็นวันแรกที่ทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์

ที่เคยเปิดร้านริมหาดบางแสนแล้วก่อนหน้านั้นถูกปิดไปนะฮะ
สามารถกลับมาตั้งร้านอาหารได้แล้ว
หลังหยุดขายมานานกว่าหนึ่งเดือน
ขายลูกโปรงลูกโป่งขายห่วงยางขายอะไรก็ตาม

แต่ต้องเปิดขายในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามหาด
แต่ก่อนอาจจะขายกันบริเวณใกล้ชายหาดเลย
แต่ทีนี้ต้องย้ายมาตรงทางเท้าอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะฮะ

เขาบอกว่าเขาดีใจนะที่กลับมาขายอาหารแบบนี้

มีแต่ความเครียดดูข่าวเสพข่าว

แล้วหนึ่งเดือนที่หยุดไปไม่ได้ขายของ
ผลกระทบที่ตามมาคือไม่มีตังค์ไม่มีเงินใช้จ่ายนี่แหละค่ะ
ต้องไปกู้เขามาใช้จ่ายใช้กิน
แม้ว่าจะกลับมาขายรอบนี้มันอาจจะขายได้น้อย
แต่มันก็ยังดีได้นิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ
ที่ชนบุรีเขามีการบรณรงค์ไว้แบบนี้นะคุณนะ
จำง่ายรู้หน้าไม่รู้ใจไม่รู้ใครติดโควิดบ้าง
ดีนะเขาบอกอยู่ห่างกันหมั่นล้างมือ

เขาเป็นเหมือนโซโลแกนในการประชาสัมพันธ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะและอีกประเด็นนึงของที่ชนบุรีที่น่าสนใจ
คุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียลไงคะ
ชื่นชมกลุ่มอาสาสมัครมูลนิธิไตรคุณธรรม

เพื่อที่จะเอาเงินที่ได้จากการขายเนี่ยนะ
ล่าสุดค่ะทางสมาชิกสภาจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็เอาหน้ากากอนามัยเอาเจลล้างมือ

มอบให้กับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรม
ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อออกไปช่วยเหลือประชาชนนั่นเองนะคะ
เราก็ไปคุยกับหนึ่งในอาสาคือคุณสุธิดาณบางช้าง
คุณสุธิดาบอกว่าช่วงนี้พอโควิดระบาด
ที่เขาไม่มีชุดป้องกันทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยค่ะ
กลัวแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนกลัวแล้วไม่ออกไปทำเนี่ย
ใครจะทำซึ่งการปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติงานเนี่ยนะ
อย่างน้อยการป้องกันตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญ
แล้วก็เลยบอกด้วยบอกว่าไม่อยากรับบริจาคอย่างเดียวไง
เลยเอ๊ะมารวมกลุ่มกันทำยังไงดีนะ
ก็เลยไปขายหมูสะเต๊ะแบบนี้นะคะ ครับ
ใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนได้ค่ะ
รถนสี่สามหกชุดหนึ่งเนี่ยหกสิบบาทนะคะหมูสะเต๊ะหกสิบบาท
น่ากินนะฮะแล้วก็ยังได้ช่วยในเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ด้วยนะครับ